อยู่ในบ้านก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับข่าวนี้จะพาไปดูกันหน่อย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีคนร้ายในย่องเข้าไปในบ้าน
ย่องเข้าไปไม่พอนะคะเปลื้องผ้าแล้วก็มุดเข้าไป
ในมุ้งของเจ้าของบ้านนะคะหวังว่าจะขืนใจ
แต่ว่าเจ้าของบ้านไหวตัวค่ะไหวตัวทันตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
คนร้ายก็เลยรีบวิ่งหนีไป อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดในบริเวณร้านค้าหมู่บ้านพื้นที่ตำบลคลองตะเคียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาชัดเจนทีเดียวค่ะ
เป็นภาพคนร้ายเป็นชายสวมหมวกเบเร่สีเขียว
พายกระเป๋าสีขาวเดินผ่านร้านค้าไปค่ะ
เวลานี้ประมาณตีสองกว่าของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก่อนที่คนร้ายคนนี้จะงัดประตูเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เตรียมขืนใจเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นหญิงวัยหกสิบสองปี โดยผู้เสียหายเล่าว่าคนร้ายเนี่ยมุดมุ้งมานอนข้างๆ
ก่อนจะพูดว่าขอหอมหน่อย มากระซิบข้างหูเลยอะค่ะ อืม ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเธอเข้าใจว่าเป็นลูกชายแต่ก็รู้สึกเอะใจนะ
ทำไมคนทำไมคนร้ายนี่ตัวใหญ่เอ๊ะทำไมตัวใหญ่จัง
ก็เลยเอามือไปโดนตัวคนร้ายพบว่าอยู่ในสภาพเปลือยกายค่ะ
เธอก็เลยรีบลุกออกมาเปิดไฟแล้วก็รู้สึกตกใจเข้าไปอีก
เมื่อไม่รู้ว่าใครเนี่ยมานอนอยู่ในมุ้งก็เลยรีบออกจากห้องไป
เคาะเรียกลูกชายแล้วก็ตะโกนบอกสามีที่นอนอยู่ชั้นบนให้ลงมาช่วยหน่อย
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายเนี่ยวิ่งหนีออกไปทางประตูหลังบ้านค่ะ
ว่าเอ๊ะลูกทำไมอ้วนอ้วนขึ้นยังไงวะเนี่ยเหมือนกับว่าคนไม่สบายให้ใจฮืดฮืดไงแล้วก็มันใส่ถุงเท้ามาด้วย เรา ครับผม
ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวได้ฟังกันนะคะ
ผู้เสียหายยังบอกอีกว่าหลังเกิดเหตุเธอและครอบครัวรู้สึกหวาดระแวงมาก
เพราะว่าคนร้ายเป็นคนในตำบลเดียวกันแต่อยู่คนละหมู่บ้าน
ชอบลักขโมยทรัพย์สินตามบ้านเรือนในยามค่ำคืน
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มให้ได้โดยเร็ว
คือเห็นกล้องวงจรปิดอะคาดว่าน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเป็นใครที่มาก่อเหตุนะคะ